แน่นอนแล้วครับคุณผู้ชมฮะหลังจากราคาน้ำมันพาเหรดขึ้นกันแทบทุกวันเลยนะ
ตอนนี้รถตู้โดยสารเขาก็ปรับขึ้นราคากันแล้ว ฮะ

เรือข้ามฟากเนี่ยกรมเจ้าท่าเขาก็อนุมัติให้ปรับขึ้นราคาโดยสารนะครับ
แต่ว่าเพิ่มจากเดิมไม่เยอะห้าสิบสตางค์เท่านั้นเอง
แต่ว่าก่อนอื่นมาดูราคาน้ำมันก่อน
ราคาน้ำมันขายปลีกในพื้นที่กรุงเทพ
เมื่อวานนี้ครับราคายังคงเดิมวันนี้นะราคายังคงเดิมไม่ได้มีอะไรปรับขึ้น
เบนซินธรรมดาไม่รู้ยังมีใครใช้อยู่หรือเปล่า
ลิตรละห้าสิบสองบาทหกสตางค์ครับ
อันนี้ใกล้จะแตะลิตรละสี่สิบห้าบาทแล้วนะ ดีเซลครับ
จากปัญหาราคาน้ำมันดีเซลที่มันปรับสูงขึ้นต่อเนื่องแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชม
มันทำให้มีการปรับขึ้นราคาโดยสารเรือข้ามฟากแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะ
แล้วในการประชุมมีมติเห็นชอบปรับขึ้นค่าโดยสารจากเดิมเพิ่มมาอีกห้าสิบส
เฉพาะเส้นทางที่อัตราค่าโดยสารต่ำกว่า ห้า บาทครับ
แต่ไม่ให้เก็บเกินกว่า ห้า บาท
โดยมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาแล้ว
ส่วนเรือโดยสารคลองแสนแสบและเรือด่วนเจ้าพระยาเนี่ย
เขาให้ชะลอไปก่อนครับยังไม่ปรับขึ้นราคาค่าโดยสาร

ทีนี้มาดูตามต่างจังหวัดหน่อยว่ามีผลกระทบอะไรกันบ้าง
อย่างที่จังหวัดตราดทีมข่าวเนี่ยไปดูผลกระทบจากราคาน้ำมันแพง
แล้วก็พบว่ามีผู้ให้บริการรถตู้รับส่งนักเรียน
บางเจ้านะย้ำว่าบางเจ้า เริ่มขยับขึ้นราคากันแล้วครับ

พี่ชูชีพเนี่ยเป็นเจ้าของรถตู้ที่ให้บริการรับส่งนักเรียนมานานกว่าสิบปี
พี่แกบอกปกติก็รับส่งนักเรียนสักห้าสิบหกสิบคน
จากพื้นที่อำเภอเขาสมิงเข้ามาในตัวเมืองตราด
เก็บค่าบริการเดือนละ หนึ่งพัน บาทครับ
แต่แต่พอมาเจอวิกฤตน้ำมันแพงแบบนี้พี่ก็ทนไม่ไหวฮะ
กรับภาระต้นทุนที่สูงขึ้นไม่ไหวจริง
ขอปรับขึ้นโอ้แล้วเยอะเหมือนกันนะพี่เบิร์ต ครับ
จากเดือนละพันเป็นเดือนละพันห้า

แต่ผู้ปกครองและนักเรียนเข้าใจดีครับ
เข้าใจพี่ชูชีพดีก็ยังคงให้ลูกหลานเนี่ย
ใช้บริการรถตู้ของพี่เขาตามเดิมครับ
โอ้ หนัก โอ้หนักเลยอะ
แต่ ทีนี้ เออคือ ราคาน้ำมันเนี่ยว่าไงฮะ
มันยังมีแนวโน้มที่ดีนิดหนึ่งคุณผู้ชม
เขาตัดสินใจจะเพิ่มการผลิตน้ำมัน

เพิ่มกำลังการผลิตเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากแบบเดิม

ก็มันอาจจะช่วยให้ราคาน้ำมันโลกลดลง

ความบาดการนำเข้าน้ำมันของรัสเซียด้วยนะ